เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะตัดสินกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
กองประกวดมาในรูปแบบของสถานการณ์โควิดแบบนี้
ก็ต้องประกวดกันแบบ New Normal นะคะปิดฉากกันไปอย่างสวยงามเลยค่ะ
ได้ผู้ครองมงกุฎคือนางสาวละพัทธิดาคงกระพันธ์หรือว่าน้องมิ้นนะคะอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
สาวสถาปัตย์จากรั้วธรรมศาสตร์เป็นผู้ที่คว้ามงกุฎไปครองได้จากเวทีนางสาวถิ่นไทยงามนั่นเองนะคะ
เฉือนเอาชนะน้องหมูแฮมโชธนภาแก้วจรูนที่คว้ารองอันดับหนึ่งไปครองค่ะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ต้องเตรียมตัวต่อไปประกวดในระดับนานาชาติด้วยค่ะ
กองนางสาวทีนางงามของเราค่ะก็เป็นเวทีแรกเลยที่จัดการประกวดขึ้นในรูปแบบใหม่นะคะ
เป็นแบบใช้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ เข้ามาในการประกวด
ก็พวกเรานะคะทั้ง ห้า คนจะเต็มที่เลยยังไงฝากแฟนๆนะคะ ที่ดูอยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง ห้า คนด้วย แหมเพิ่งลงเวทีมายังพร้อมขนาดนี้หวังว่าชื่อเสียงประเทศไทย